คุณผู้ชมคะไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ในส่วนของประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนคนที่ติดเชื้อแล้วก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณหมอบอกว่ามีข่าวดีค่ะ
คุณหมอโรงพยาบาลราชวิถีในแพทย์เกรียงศักดิ์อติพรวณิชในแพทย์สืบสายคงแสงดาว
บอกว่าการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาตอนนี้การรักษาได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากนะคะ
ทดลองกับผู้ป่วยสองคนที่มีอาการหนักมากค่ะได้ผลดีขึ้นนะคะคืออาการดีขึ้นภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเลยอะค่ะ ครับ
ก่อนหน้านี้มีผลบวกมาตลอดสิบวัน
พอทดลองใช้ผลเป็นลบภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
หมายความว่าคนไข้ฟื้นตัวได้เร็วมากค่ะ
จากคนไข้ที่ดูลุกไม่ได้อ่อนเพลีย
ขึ้นมานั่งได้เลยภายใน สิบสอง ชั่วโมง
นะครับไข้ลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาการเหนื่อย
ถามว่าตอนนี้อาการคนไข้หายหรือยัง
ยังไม่หายนะครับ แต่อาการดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ผมย้ำว่าดีขึ้นชัดเจนนะครับ
แล้วก็ผลตรวจจากที่ได้รับการรักษามาสิบกว่าวันนะครับ
ผลตรวจเป็นบวกมาตลอดไม่เคยลบเลย
หลังจากได้สูตรยาของที่ผม พยายามใช้
นะครับ ก็ ปรากฏว่าผลอย่างที่แถลงไปว่า
ผลเนี่ยเป็นลบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

นี่ค่ะคุณหมอก็ย้ำว่าเป็นเพียงรายงานทางการแพทย์ที่ทดลองใช้กับผู้ป่วยสองคนแล้วได้ผลดีจริง
ยังไม่ใช่มาตรฐานโดยทั่วไปเป็นแค่กรณีศึกษาของทีมแพทย์เท่านั้นนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะคะอาการดีขึ้น ใช่ครับ
ซึ่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโคโรนาล่าสุดเนี่ยนะคะกลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
เหลือนอนอยู่ในโรงพยาบาล สิบเอ็ด รายนะคะ
ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคต้องเฝ้าระวังตั้งแต่สามมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์
มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง ราย กลับบ้านได้แล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ราย
ส่วนใหญ่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลค่ะ
เหลืออยู่ในโรงพยาบาลสามร้อยสิบเอ็ดรายนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไปเยี่ยม
ปฏิบัติการควบคุมการแพร่ระบาดที่กระทรวง
ก็ให้กำลังใจผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
แล้วก็พูดถึงขั้นตอนการรับคนไทยจากเมืองอูฮันของจีน
สี่กุมภาพันธ์ว่าเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วทำไมประเทศไทย
ไม่ห้ามนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าประเทศเหมือนกับประเทศอื่น
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าตอนนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนแทบจะไม่เข้ามาในเมืองไทยแล้ว
เพราะว่ารัฐบาลจีนเองก็ขอร้องคนของเขา
ชะลอการเดินทางหรือยกเลิกการเดินทางต่างประเทศในช่วงนี้
ดังนั้นไทยเองก็ไม่จำเป็นต้องออกมาตรการอะไรมาเพิ่ม
เพราะตอนนี้มั่นใจว่าป้องกันได้อย่างแน่นอน
ช่วงที่ไปที่สถาบันบำราชนราดูล
ก็ได้มีการสอบถามประวัติอาการของคนขับแท็กซี่ชาวไทย
ที่รักษาตัวอยู่ในห้องปฏิบัติการด้วยนะคะ
คนขับบอกว่าเขารับนักท่องเที่ยวชาวจีนขึ้นแท็กซี่แค่คนเดียวนะคะ

แต่นักท่องเที่ยวคนนี้ไอในรถ ไอเลย
ไอปุ๊บคนขับแท็กซี่คนนี้ป่วยเลยค่ะ
หยุดขับรถเข้ารักษาตัวทันที
คุณหมอบอกว่าคนขับแท็กซี่คนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
แต่ให้รอผลแล็บยืนยันอีกสองแห่ง
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันก็น่าจะรู้ผลนะคะ ครับ
ทีนี้เรื่องของคนจีนที่เข้ามาในไทยเนี่ยนะฮะ
ที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวจีนก็ไปกันเยอะนะครับ

หลังจากเกิดภาพของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ
ร้านอาหารที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่

เดี๋ยวดูนะฮะป้ายที่เขาขึ้นเนี่ยอยู่ข้างล่าง

คือเขียนข้อความนะฮะบอกว่า
ต้องขอโทษสำหรับลูกค้าชาวจีนและชาวต่างชาติทุกคนช่วงนี้
เราไม่สามารถ ให้บริการคุณได้เพราะปัญหาเรื่องไวรัสโคโรนา

คือบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย
เขียนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเออบางคนก็บอกเออมันต้องขนาดนี้เหรอ นี่นะฮะ
สรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดกรณีนี้เกิดขึ้น
ตำรวจสพแม่ออนตำรวจท่องเที่ยว
ก็ได้ไปที่ร้านแห่งนี้ไปคุยกับเจ้าของร้าน
และขอความร่วมมือให้เปลี่ยนแปลงข้อความที่เขียนเอาไว้

ความหมายมันก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างให้เกิดขึ้นได้
อาจจะวิธีการเลือกใช้คำพูดที่อาจจะดูแรงหน่อย
ถูกต้องมันก็อาจจะสื่อสารในทางที่อ่ามันดูอ่า
ทำให้เกิดความเข้าใจในทางที่ดีมากกว่านี้
อย่างเช่นเรื่องของข้อความที่บอกว่าอาหารหมดแทนก็ได้
ถ้ามีนักท่องเที่ยวจีนมาแล้วไม่อยากให้เขาเข้ามาใช้บริการ
คือมันก็เป็นสิทธิ์ของทางร้านเขาจะรับนักท่องเที่ยวแบบไหนไม่รับแบบไหนนะฮะ
แต่ถ้าคุณเจอชาวจีนคุณอาจจะเป็นบอกว่าอาหารหมดอาหารไม่พอ
หรืออะไรยังไงก็ได้แต่ไม่ใช่ขึ้นป้ายอะไรขนาดนี้นะครับ
ทางเจ้าของร้านเขาก็ให้ความร่วมมือเขาก็เปลี่ยนป้ายใหม่แล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์

ภาษาจีนแล้วคืออาหารหมด แต่ว่าคนไทยหรือว่าชาติอื่นเขาจะ ไม่ได้เห็นป้ายนี้ ค่ะ
หรือเห็นเขาก็ไม่ได้รู้ภาษาจีนมาเขาก็เข้าไปใช้ปกติ
แต่ชาวจีนมาก็อาหารหมด
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าทางร้านได้ฝากขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สาเหตุที่ติดป้ายแบบนี้ในครั้งแรกเพราะกระแสข่าวเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ก็เลยทำให้ลูกค้าที่จะมาใช้ที่ร้านเนี่ยใช้บริการที่ร้านเนี่ยเขาหวาดระแวงเวลาเห็นนักท่องเที่ยวจีน
เข้ามาสั่งอาหารหรือมาใช้บริการอยู่ด้วย เกรงว่าจะติดเชื้อ
แล้วทางร้านพนักงานก็พูดคุยภาษาจีนไม่ได้มากนัก

เขียนป้ายตอนแรกว่าไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนแล้วเป็นอาหารหมด
เพื่อที่จะได้สื่อสารกับชาวจีนให้ นุ่มนวลมากขึ้น

ทีนี้ค่ะมาดูสรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อในทั่วโลกเลยนะคะ
ไทยรัฐทีวีได้รวบรวมเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
ผู้ติดเชื้อรวมทั่วโลก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม ราย
จีนมีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่จีนคือสามร้อยสี่ศพ
อีกหนึ่งศพที่เสียชีวิตเสียชีวิตในฟิลิปปินส์
รัฐบาลฟิลิปปินส์เพิ่งออกมาบอกวันนี้นะคะ
ว่าเป็นการพบผู้เสียชีวิตนอกประเทศจีนครั้งแรกเลยนะคะ
ก็มีหลายประเทศที่ตอนนี้จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยค่ะยี่สิบรายแล้วนะคะ
ก็กลายเป็นอันดับสองรองจากจีน
อย่างไทยยังเท่าเดิมสิบเก้ารายสิงคโปร์สิบแปดแล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะ
เป็นคนจีนนะคะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบ
เดินทางไปจากเมืองอูฮันเลยศูนย์กลางการแพร่ระบาดเลย
รักษาตัวตั้งแต่ยี่สิบห้ามกราคมเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวาน
อาการของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยก็เริ่มมีอาการทรงตัว เหมือนจะดีขึ้นเมื่อไม่กี่วัน
แต่อยู่ดีก็แย่ลงแบบควบเลยอะค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเสียชีวิตเลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็ยังมีชาวต่างชาติ
พลเมืองของหลายประเทศอยู่ที่เมืองอูฮันของจีน
แต่ก็อย่างที่ทราบครับศูนย์กลางของการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่อู่ฮั่นเนี่ย
จีนเขาก็ปิดการเดินทางเข้าออกแล้ว แต่หลายชาติก็ส่งเครื่องบินเพื่อไปรับพลเมืองของตัวเองกลับ ใช่
ไทยเราจะไปก็คือสี่กุมภาพันธ์นะฮะแต่นี่คือความพร้อมในส่วนของไทยนะครับ
ก็ต้องรอประสานกับทางการจีนว่าจะให้เข้าไปในวันนั้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนหลายชาติที่รับคนของเขากลับไปบ้างแล้วนะครับที่เอเชียเนี่ยนะฮะที่มีคนอยู่ที่อูฮั่นก็เยอะ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกนะครับที่จีนอนุญาตให้นำเครื่องบินไปรับพลเมืองในเมืองอูฮันออกจากพื้นที่
เป็นประเทศแรกในโลกด้วยซ้ำนะครับไปรับมาตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ
จนถึงวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปนะครับพบว่าญี่ปุ่นส่งเที่ยวบินไปรับพลเมืองแล้วสามเที่ยวบิน
กำลังจะส่งเที่ยวบินที่สี่ ทำให้อพยพคนญี่ปุ่นออกมาได้แล้วห้าร้อยหกสิบคนจากอู่ฮั่น
เกาหลีใต้อบพยพพลเมืองออกมา ยี่สิบเก้า มกราคมเช่นกันนะครับและเพิ่งส่งเที่ยวบินที่สองไปอบพยพ พลเมืองกลับประเทศเมื่อวานนี้
ชาวเกาหลีใต้ในพื้นที่เมืองอูฮั่นนะครับกลับไปประเทศตัวเองแล้วห้าร้อยยี่สิบแปดคน
ตุรกีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่รับพลเมืองกลับบ้านแล้วนะครับรับจากอู่ฮั่นกลับไปแล้ว
ตุรกีใช้เครื่องบินทหารนะฮะ สี่ร้อยสามสิบ รับชาวตุรกี สามสิบสอง คน และพลเมืองจากประเทศอื่นด้วยออกจากอู่ฮั่นเพื่อไปตุรกี
ถึงตุรกีเมื่อวานนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ เมื่อวานยังมีความเคลื่อนไหวในการอพยพพลเมืองกลับบ้านในอีกหลายประเทศนะครับ
อย่างเช่นที่บังกลาเทศส่งเครื่องบินสายการบินพิมานสายการบินแห่งชาติของบังกลาเทศไปรับพลเมืองสามร้อยสิบหกคนกลับมาเมื่อวานนี้
ในจำนวนนี้ก็มีเด็กด้วยมีผู้สูงอายุด้วยมีผู้หญิงที่ตั้งคันด้วยนะครับ
แล้วก็อินเดียนะครับอินเดียก็ใช้ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ส่งเครื่องบินไปรับพลเมืองกลับเมืองกลับจากอู่ฮั่นนะครับสองเที่ยวบิน
เที่ยวบินแรกเดินทางถึงอินเดียเมื่อวานนี้ส่วนเที่ยวบินที่สองเพิ่งลงจอดที่อินเดียไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
อินเดียอพยพคนอินเดียออกจากอูฮันแล้วหกร้อยสี่สิบเจ็ดคน
ในส่วนของอาเซียนค่ะมีอย่างน้อยสามประเทศนะคะที่ไปรับพลเมืองออกจากเมืองอู่ฮั่น
คโปร์เป็นชาติแรกในอาเซียนเข้าไปอพยพตั้งแต่สามสิบมกราคมแล้วนะคะ
ตามมาด้วยอินโดนีเซียและพม่าที่เพิ่งนำเครื่องบินไปอพยพประชาชนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้
อินโดนีเซียนำพลเมืองออกมา สองร้อยสี่สิบห้า คน
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจากเมืองอูฮั่นใช้เที่ยวบินพิเศษของสายการบินแห่งชาติ
แล้วก็ไปกักตัวที่โรงพยาบาลในเมืองบันดาเลนะคะ
อีกหลายประเทศก็ไปรับกลับมาแล้ว
สหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีรัสเซียออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะ

ส่วนคนไทยกับนักศึกษาไทยที่อู่ฮั่น
ทางรัฐบาลไทยจะส่งเครื่องบินไปสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ประสานงานกับทางนู้นอยู่นะครับ
ถ้าไม่มีข้อติดขัดอะไรวันที่สี่กุมภาพันธ์ก็คงจะได้รับกลับบ้านกัน